คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์พ่อตาโหดค่ะ
เอามีดมาฟันลูกเขยได้รับบาดเจ็บ
นอกจากนั้นก็ใช้ปืนขู่คนในครอบครัว
ดูอาวุธสิเนี่ยมีดยาวแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
แล้วถามว่าตำรวจจับตัวได้ไหมจับได้ค่ะ
ตำรวจสพพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะไปจับกลุ่มพ่อตาโหด
คือนายสมพรสุพีแดนที่หน้าบ้านพักที่ตำบลบ้านป้อมของอยุธยานี่นะคะ
เพราะว่าพ่อตาคนนี้เอาปืนขู่คนในครอบครัว

ทีนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นเนี่ย
ก็เจอทั้งหมิดดาบเจอทั้งกระสุนปืนลูกซองเป็นสิบนัดเลย ครับ
พ่อตาคนนี้บอกว่า ตอนนั้นเนี่ยนะคะ
คือกำลัง กำลังอ๋อลูกเขยเนี่ยบอกบอกว่า
ตอนนั้นเนี่ยกำลังสอนลูกเรื่องเกี่ยวกับการปลาหินใส่คนอื่น

ทีนี้พอพ่อตาได้ยินพ่อตาไม่พอใจ
พ่อตาไม่พอใจเดินมาชี้หน้าด่าลูกเขยเลย

ใช่ค่ะพ่อลูกสอนกันอยู่แต่พ่อตาไม่พอใจไง
ลูกเขยสอนลูกแบบนั้นดูสภาพสิคุณ
เอามิดดาบฟันที่แขนขวาแล้วก็วิ่งหนีไปด้านนอก
ทีนี้พ่อตาก็ตามไปอีกค่ะไปฟันเข้าที่หน้าดูสิ
ที่หน้านี่ตรงไหนบ้างตรงกรามตรงโหนกแก้มทั้งสองข้างเลยนะคะ
หลังจากนั้นนะตัวลูกเขยกับภรรยาเนี่ยก็ช่วยกันล็อกตัวพ่อตาเลย
แล้วก็โทรแจ้งตำรวจมาระงับเหตุค่ะ
ลองฟังเสียงลูกเขยที่เป็นคนเจ็บหน่อยค่ะ ครับ
ทีแรกฟันตรงนี้เข้าแขน
เข้าแขนแล้วไงต่อ
แต่ผมหลบแล้วก็มันก็โดนแค่แบบดาบยาวอย่างนี้เนอะ
แล้วมันไม่ได้โดนปลายไงมันโดนช่วงโคน
ก็เลยถากถลอกเฉย
แนวรักหลานพี่ใช่แต่ไม่ได้รักหรอก
เพราะว่าเวลาผมไม่อยู่กับแฟนไม่อยู่อย่างนี้

ตีแหละ ที่เรื่องที่เกิดเหตุเหมือนไม่พอใจว่าเรา

แต่แค่เอาประเด็นหลานมาเป็นข้ออ้างเฉย
โอ้โหดูสภาพลูกเขยก็น่วมเหมือนกันนะคะ

นี่ค่ะนี่คือเมียของนายนิรุธนะบอกว่าอ๋อเปล่า

คือมีศักดิ์เป็นพ่อเลี้ยงของฉัน
เขานิสัยโมโหร้ายแบบนี้อยู่แล้ว

พักหลังชอบปืนมาเคาะบนบ้านอะตึ้งตึ้งแล้วเราก็นึกว่าเคาะที่เขี่ยบุหรี่เอามือมามาขู่แม่เราก็โทรมาร้องห่มร้องไห้กับเราเบาๆ
แต่เราอยู่แค่ข้างล่างเนี่ยเข้าใจป่ะคือคือตอนนั้นเราก็เหมือนว่าไอ้เฮียถ้ามันทำอะไรแม่เราเราเรื่องภาวนาเลยว่าขอให้เกิดกับแฟนเราให้ทะเลาะกับคนในบ้านเถอะอย่ามาถ้าทำแม่เราอย่างเงี้ยก็คือแม่เราตาย
พ่อตาโหดรายนี้ก็ต้องโดนละค่ะทั้งเรื่องของพยายามฆ่าแล้วก็เรื่องอาวุธปืนลูกซอง

ก็นำตัวไปดำเนินคดีนะคะ